ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาแล้ว
เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า
รับไม้ต่อจากบารักโอบามาจากเดโมแครต
นะครับนั่นก็คือตัวแทนจากพรรครีพับลิกัน

เพราะว่าจะมีการสาบานตนรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในต้นปีหน้า
คือเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับคุณผู้ชม
วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าถ้าย้อนกลับไปดู
การแข่งขันการการช่วงชิงคะแนนในแต่ละพื้นที่
แต่ละรัฐในสหรัฐอเมริกา ทั้งจากทรัมป์และก็ฮิลลารีนั้น
ดุเด็ดเผ็ดมันกันขนาดไหนนะครับคุณผู้ชม
ตัวเลขล่าสุดนี่คือปรากฏอยู่นี้นะครับ
หรือว่าคะแนนที่มาจากคณะผู้เลือกตั้งในแต่ละรัฐ
ก็จะมีจำนวนมากน้อยแตกต่างกันตามสัดส่วนจำนวนประชากร
ฮิลลารีเนี่ยได้ไป สองร้อยสิบแปด ครับ ทรัมป์เฉือนชนะไปที่ สองร้อยแปดสิบเก้า คะแนนนะครับ
ซึ่งณขณะนี้ก็คือว่าเกณฑ์กลางวางเอาไว้ถ้า
แตะเมื่อไหร่หรือว่าได้คะแนนนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ
มีโอกาสคว้าชัยได้เป็นผู้นำคนใหม่ของประเทศในทันที
ดังนั้นครับณขณะนี้ทุกอย่างนั้นเกมการเมือง

จะเป็นคนกำหนดทิศทางจากนี้ไปนะครับ
เป็นพรรคริพับลิกันจะได้กลับมาทำหน้าที่บริหารประเทศ

แต่ว่าคุณผู้ชมครับโดยทั่วไปการเมืองของสหรัฐนั้น
จะมีการเลือกแล้วก็มีคะแนนหลักๆอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับ
ซึ่งพบว่าเฉือนชนะกันแบบหายใจรดต้นคอครับ
ทรัมป์เนี่ยได้ไปประมาณสัก สี่สิบเจ็ดจุดแปด ส่วนฮิลลารีนั้นได้ไป สี่สิบเจ็ดจุดสี่ ครับ
คะแนนไม่แตกต่างกันนะครับไปเฉือนชนะกันจริงๆก็คือคะแนนที่มาจาก
จำนวนผู้เลือกตั้งแต่ละรัฐแต่ละพื้นที่นั่นเองนะครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญของทรัมป์ครับคุณผู้ชมเราพบว่าถ้าเกิดว่ามาดูแผนที่ของสหรัฐ
แล้วก็จะสรุปตัวเลขคะแนนในแต่ละรัฐแต่ละพื้นที่นั้นเป็นอย่างไร
ปรากฏด้านหน้าผมแล้วในขณะนี้นะครับคุณผู้ชม
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าแต่ละรัฐนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง
จุดเปลี่ยนสำคัญของทรัมป์เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อคะแนนเริ่มออกมาจากฝั่งทางตะวันตกของประเทศครับ
สีแดงแบบนี้นะครับเริ่มประกาศออกมา
แล้วก็ทรัมป์สามารถจะคว้าชัยได้คะแนนมาจากในรัฐสมรภูมิ
ก็คือรัฐที่ทั้งสองพรรคคะแนนสูสีกัน
ไม่ว่าใครชนะ จะมากน้อยสักแค่ไหนก็ตามแต่
นักวิเคราะห์ประเมินก่อนหน้านี้ว่าถ้าหากว่าทรัมป์ชนะที่พื้นที่นี้รัฐแห่งนี้
ทรัมป์มีโอกาสที่จะชนะทั้งกระดานครับ
แล้วสุดท้ายทรัมป์ก็สามารถจะกวาดมาได้ ซึ่งสัดส่วนคะแนนนั้นไม่แตกต่างกันครับ
สัดส่วนที่ทรัมป์นำก็จะอยู่ที่ทรัมป์จะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเก้า
ฮิลลารีเนี่ยจะได้ที่ร้อยละสี่สิบแปดนะครับ อย่างที่บอกครับ
ก็กวาดมาหมดในคะแนนในรัฐนั้นในพื้นที่นั้นครับ
คราวนี้เราไปดูกันครับคุณผู้ชมว่าในแต่ละพื้นที่นั้นคะแนนแต่ละแห่งนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
หลังจากปิดหีบเลือกตั้งหนึ่งชั่วโมงครับพบว่า
ตามความคาดหมายก่อนที่จะไล่เรียงเก็บชัยชนะในรัฐอื่นๆ
อย่างจอร์เจียซาวแคโรไลนาเวสเวอร์จิเนีย
แอราบามา อินเดียนา เทนเนสซี
มิสซิสซิปปี มิสซูรี อาร์คันซอ
ลุยเซียนานอสดาโกตาเซาท์ดาโกตา
เนบราสกา แคนซัส โอกลาโฮมา
เท็กซัส มอนทานา ไวโอมิง แล้วก็ไอดาโฮนะครับ
ก่อนหน้านี้คลินตันคว้าชัยชนะในรัฐ
โรดไอแลนด์ เวอร์มอนต์ แมสซาชูเซตส์
คอนเนคติกัต เดลาแวร์ นิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์
อิลลินอย โคโลราโด นิวเม็กซิโก
ฮาวาย โอเรกอน และก็วอชิงตันครับ

จากจำนวนผู้เลือกตั้งอยู่ที่ ห้าสิบห้า คะแนนเสียงด้วยกัน
ฮิลลารีนั้นสุดท้ายเธอชนะมาได้ที่แคลิฟอร์เนีย

แต่ก็ตามไม่ทันทำแล้วนะครับ
เพราะว่าทรัมป์เขาก็กวาดคะแนนในรัฐสมรภูมิอื่นๆมาแล้ว

ล่าสุดครับที่รัฐเมนก็เป็นอีกหนึ่งรัฐนะครับ
ที่ฮิลลารีนั้นเธอได้กวาดคะแนนมา สาม จาก สี่ คะแนน

ที่รัฐเมนเนี่ยจะมีวิธีการในการนับคะแนนแตกต่างจากรัฐอื่นๆนะครับ
ก็คือว่ารัฐอื่นคือ winner take all
แต่ว่าที่รัฐเมนนั้นก็ชนะสัดส่วนเท่าไหร่ก็ได้ไปเท่านั้น
นี่คือสรุปภาพรวมที่ทำให้สุดท้ายแล้ว
ว่าที่ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐก็คือโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองครับ